มาต่อกันที่เรื่องของรถยนต์กันหน่อยนะครับเมื่อรถยนต์ของเราหายไปแล้วแน่นอนครับบริษัทประกันภัยก็จะให้ความคุ้มครองกับคุณผู้ชมได้นะครับ
แต่ว่าจะต้องมีเอกสารสำหรับการพิจารณาในเรื่องของการทำเอกสารการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทน
และเมื่อได้รถกลับคืนมาแล้วคุณผู้ชมที่เป็นผู้เอาประกันมีสิทธิ์ว่าจะเลือกรับรถกลับคืนมาหรือสละสิทธิ์ไม่เอาก็ได้
แต่ว่าจะต้องแสดงเจตนาภายใน สามสิบ วันหลังจากที่ได้รถกลับคืนมานะครับ

เมื่อรถยนต์หายไม่ว่าจะเกิดจากการลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ หรือยักยอกทรัพย์
เมื่อรถของเราสูญหายจากกรณีเหล่านี้ ประกันจะให้ความคุ้มครองได้อย่างไร
ก่อนอื่นเราต้องนำเอกสารที่ใช้สำหรับการพิจารณาทำจ่ายค่าสินไหมทดแทน
สมุดทะเบียนรถหนังสือแจ้งอายัดการใช้รถสำเนาบันทึกประจำวัน
แบบคำขอโอนและรับโอนไปให้กับบริษัทประกันภัย
เมื่อบริษัทได้รับเอกสารครบถ้วนถูกต้องแล้ว
จึงจะทำจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่ผู้เอาประกันภัย
หรือผู้รับผลประโยชน์ตามจำนวนเงินที่เอาประกันภัยไว้ค่ะ ประกันภัยภาคสมัครใจนะครับที่ให้ความคุ้มครองกรณีรถยนต์สูญหายอันเกิดจากการลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์หรือว่ายักยอกทรัพย์นะครับก็คือกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยประเภทหนึ่ง ประเภทสอง แล้วก็ประ

กรมทันจะระบุให้บริษัทไฟแนนซ์
ซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในรถยนต์

กรณีที่รถติดสัญญาเช่าซื้อกับบริษัทไฟแนนซ์นะครับ
เมื่อนำรถมาจัดทำประกันภัยเนี่ย
กรมธรรม์จะระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์

ซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันนั้น

อันเกิดจากการลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์

บริษัทประกันภัยเนี่ยก็จะจ่ายค่าสินไหมทดแทน
ตามจำนวนเงินที่เอาประกันภัยไว้กับบริษัท
ให้แก่บริษัทไฟแนนซ์ตามส่วนได้เสียก่อนนะครับ

โดยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการโอนเนี่ย
บริษัทประกันภัยจะเป็นผู้รับผิดชอบ และถือว่าการคุ้มครองกรมธรรม์รถยนต์นั้นเนี่ยเป็นอันสิ้นสุดลงด้วยครับ เมื่อรถคันที่สูญหายไม่ได้ติดสัญญาเช่าซื้อกับบริษัทไฟแนนซ์ บริษัทประ
จะจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เอาประกันภัย
ซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ของรถยนต์คันที่ศูนย์หาย
ตามจำนวนเงินที่เอาประกันภัยไว้
บริษัทประกันภัยเนี่ยก็จะจ่ายค่าสินไหมทดแทนนะครับ
ตามจำนวนเงินที่เอาประกันภัยไว้

ซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันนั้นนะครับ
แต่ผู้เอาประกันภัยเองก็จะต้องโอนรถยนต์อันนี้
ให้กับบริษัทประกันภัยด้วยนะครับ

บริษัทประกันภัยจะเป็นผู้รับผิดชอบ
และถือว่าการคุ้มครองรถยนต์นั้นเนี่ย
เป็นอันสิ้นสุดลงเช่นกันนะครับ
หากบริษัทประกันภัยได้รับรถยนต์คันที่ศูนย์หายคืนมา
บริษัทประกันภัยจะต้องมีหนังสือแจ้ง

ซึ่งผู้เอาประกันภัยก็มีสิทธิ์เลือกว่า

หรือไม่ขอรับรถยนต์คืนก็ได้ค่ะ
บริษัทเนี่ยก็จะต้องมีหนังสือแจ้ง

นับตั้งแต่วันที่ได้รับรถยนต์คืนมานะครับ

หนึ่งคือขอรับรถยนต์คืนก็ได้นะครับ
แต่ถ้าขอรับรถยนต์รถยนต์คืนเนี่ย
ผู้เอาประกันภัยจะต้องคืนเงินที่ได้รับชดใช้
ให้แก่บริษัทประกันภัยทั้งหมดนะครับ
และในระหว่างที่ขอรับรถยนต์คืนเนี่ย

บริษัทประกันภัยจะดำเนินการจัดซ่อมรถให้
จนเรียบร้อยก่อนส่งคืนนะครับ
หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่า

สละสิทธิ์ไม่ขอรับรถยนต์คืนนะครับ
เมื่อผู้เอาประกันภัยได้รับหนังสือแจ้ง
จากบริษัทประกันภัยแล้วนะครับ
ก็จะต้องแสดงเจตนาให้กับบริษัทรับทราบด้วยว่า

ไม่ขอรับรถยนต์คืนนะครับ
เมื่อผู้เอาประกันภัยได้รับหนังสือแจ้ง

ต้องแสดงเจตนาให้ทราบภายใน สามสิบ วัน

สละสิทธิ์ไม่ขอรับรถยนต์คืน

ไม่ประสงค์ขอรับรถยนต์คืนค่ะ